ทางคณะกรรมการตรวจสอบวินัยนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนะคะ
ซึ่งก็จะเริ่มกระบวนการตรวจสอบในคดีที่เกี่ยวข้องกับการสั่งให้ผู้สื่อข่าวถอดกางเกงในสัปดาห์หน้านี้แล้วค่ะ
นายเรืองระวีจันทนามผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์
สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการตรวจสอบวินัยผู้บริหารท้องถิ่น
ตามคำสั่งแต่งตั้งของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า
หลังจากที่คณะกรรมการชุดที่สองที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแต่งตั้งตรวจสอบหาข้อมูลในคดีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ
ได้สั่งถอดกางเกงผู้สื่อข่าวในจังหวัดขอนแก่น มีการประชุมกันเป็นครั้งแรก
การประชุมก็จะร่วมกันกำหนดประเด็นและแนวทางในการสอบสวน เพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ซึ่งเป็นการทำงานตามระเบียบที่ให้ไว้ คาดว่าจะเสร็จก่อนกำหนด เพราะประชาชนให้ความสนใจ
หลังจากนั้นก็จะสรุปสำนวนการสอบสวนเพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนเรื่องรายละเอียดจะสอบใครหรือว่าสอบแบบไหน กรรมการชุดนี้จะมีการหารือโดยตลอด
ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเริ่มจากพยานฝ่ายที่ถูกกล่าวหา ซึ่งจะเรียกประธานกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงชุดที่หนึ่งในคดีดังกล่าว
ซึ่งมีนายสุรชัยวัฒนาอุดมชัย ปลัดจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมาสอบถาม
และขอดูสำนวนการสอบสวนอีกครั้ง ส่วนจะเรียกใครมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ต้องดูความพร้อมของคณะกรรมการ และเวลาของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งกระบวนการตรวจสอบข้อมูลจะเริ่มได้ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปค่ะ